ดูเรื่องราวของธุรกิจกันบ้างค่ะ
ธุรกิจวันนี้เนี่ยพาไปทำความรู้จักกับธุรกิจเครื่องกรองน้ำ
คือแน่นอนแหละต้องการให้คนไทยได้ดื่มน้ำสะอาด
มีคุณค่าต่อร่างกาย
รวมถึงผ่านเทคโนโลยีการกรองน้ำที่ทันสมัย

ดังนั้นแบรนด์แบรนด์นี้เนี่ยเขาสามารถที่จะทำยอดขาย
ให้ติดหนึ่งในสามของประเทศไทยได้
เพราะฉะนั้นไปไขเคล็ดลับความสำเร็จพร้อมกัน
เครื่องกรองน้ำหลากหลายดีไซน์นี้
สามารถกรองน้ำดื่มสะอาดได้อย่างมีประสิทธิภาพ
พร้อมช่วยเสริมแร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย
เป็นผลิตภัณฑ์จากบริษัทเทียนสุรัตน์
ผู้นำด้านนวัตกรรมเครื่องกรองน้ำในประเทศไทย
มุ่งพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่องมากว่า สี่สิบ ปี
มียอดขายแล้วกว่า สอง ล้านเครื่องค่ะ
คือตอนนั้นน่ะคนสมัยนั้นน่ะยังไม่รู้จักเครื่องกรองน้ำ
เขาก็รู้วิธีที่จะสามารถทรีตน้ำให้กินได้นะครับ
ให้ผ่านมาตรฐานการดื่มกินนะฮะ
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยต้องถามบอกว่ามาตรฐานของประปาเนี่ยดีอยู่แล้ว
แต่ว่าบางจุดเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องซ่อมท่อนะครับ
หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของบางพื้นที่
ที่คุณภาพน้ำมีปัญหาจริงๆนะครับ

คนไทยเนี่ยควรมีน้ำดื่มที่สะอาด นะครับ
ดื่มทุกทุกครัวเรือนนะครับ
วิธีการขายเครื่องกรองน้ำที่ดีที่สุด
ด้วยการเข้าไปแนะนำพร้อมสาธิตสินค้า

คือเราค่อนข้างพิถีพิถันที่จะทำ

เพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรฐานต่างๆเนี่ยได้ระดับสากลแน่นอนนะฮะ

เพราะว่า บุคลากรบริการของเราเนี่ย
มีร่วมหลักร้อยคนทั่วประเทศนะฮะ
เพราะเนื่องด้วยที่ว่าสินค้าเครื่องกรองน้ำเนี่ย
สำคัญสุดเลยคือการบริการนะครับ

วันหน้าถ้ามีปัญหาเราก็ต้อง service
เพราะฉะนั้นเราก็จะเป็นเจ้า

ยึดช่องทางการขายตรงเป็นหลัก

ที่เริ่มซื้อสินค้าตามห้างสรรพสินค้า

รวมไปถึงพนักงานขายทางโทรศัพท์

กว่า สามหมื่น เครื่องต่อเดือน

จะมีขั้นตอนการประกอบเครื่องกรองน้ำ
และตรวจสอบคุณภาพการผลิตและการกรอง

คือการดูแลฐานลูกค้าให้ดีที่สุด

เป็นลูกค้าที่ต้องการการผ่อนชำระสินค้า

เน้นหนักเรื่องการผ่อนชำระสินค้า

พร้อมเพิ่มลายสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านประเภทอื่น
เช่นตู้เย็นโทรทัศน์เครื่องซักผ้า
และเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ เครื่องกรองน้ำเซฟได้ขยายโอกาส
ทางธุรกิจบุกตลาดต่างประเทศที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนล
เป็นครั้งแรก และต้องการขยายตลาดในต่างประเทศให้มากขึ้น ธุรกิจก้าวนี้เดินอย่างไรให้ถูกทาง ไปฟังคำแนะนำจากผู้เชี่ยว
ผมคิดว่าการที่จะสเกลไปต่างประเทศ

แล้วก็สามารถผู้บริโภคสามารถเปลี่ยน
หรือว่าบริการตรงนี้ด้วยตัวเองได้อย่างดีขึ้น
นะครับอันนี้คือข้อแรกนะฮะ ข้อ
ที่สองคือช่องทางในการตลาดนะครับ
แต่ละประเทศนะครับโดยเฉพาะในเอเชีย
ก็มีช่องทางการตลาดที่เข้าถึงได้แตกต่างกันไป
บางประเทศอาจจะเป็นเรื่องของการบอกต่
บางประเทศเป็นโฆษณาทีวี
ขายตรงอย่างประเทศไทยนะครับ
แต่สื่อหนึ่งที่ผมคิดว่ามองข้ามไม่ได้เนี่ย
คือเรื่องของการขายผ่านช่องทีวี channel ต่างๆ
กลุ่มนี้ต่างประเทศโดยเฉพาะกัมพูชาหรือพม่า
แล้วก็ลาวเนี่ยได้รับความนิยมมากในช่วงหลังๆ

แล้วก็กลุ่มคนที่ใส่ใจในสุขภาพ
แล้วก็ซื้อของ ผ่านทางทีวีตลอดเวลา
ผู้ผลิตเครื่องกรองน้ำเซฟตั้งเป้าหมายไว้ว่า

จะขยายจุดกระจายสินค้าในประเทศให้มากขึ้น
จาก สิบเก้า สาขาเป็น ยี่สิบสี่ สาขา
กมลวันการีพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน